สวัสดีคุณชนะค่ะ สวัสดีคุณชิสานะครับ
เช่นเคยคุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าว

ต่างในช่วงนี้นะครับ น่าจะมีข่าวดีแล้วล่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าทางสวบคก็เตรียมที่จะปลดล็อกนะครับในวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับ
อย่างแรกเลยเปิดห้างได้แล้วก็ทานอาหารทานอาหาร
เรื่องนี้สำคัญหลายคนจ้องอยู่ อยากจะไปใช้บริการนั่นแหละ
ส่วนถ้าเป็นร้านในในห้องแอร์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้คือเรื่องของอาหารการกิน
คือไปนั่งทานได้แล้วนะส่วนใครอยากเสริมสวย
ตัดผมอยากจะไปนวดแต่นวดเฉพาะฝ่าเท้านะ
ไปได้แล้วค่ะรวมถึงใครอยากออกกำลังกายไปวิ่งในสวนสาธารณะเปิดให้แล้วสนามกีฬาที่เหมือนเป็นประเภทแบบเปิดโล่งอะค่ะก็ไปได้
ส่วนของการใช้อาคารสถานศึกษาต่างก็ทำได้เหมือนกัน แต่เรื่องการเปิดเทอมเดี๋ยวต้องว่ากันอีกที
ใช่ อะส่วนห้างต่างๆนะครับเปิดบริการได้ยกเว้นส่วนที่เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันก็คือเป็นการรวมกันมากๆเนี่ยอันนี้ถ้ายัง ทำไม่ได้จัดอีวง

ส่วนการเดินทางข้ามจังหวัดจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเนี่ยสามารถเดินทางได้นะครับ
รวมถึงการเดินทางโดยเครื่องบินและระบบขนส่งสาธารณะสามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้
ก็ถือว่าผ่อนคลายไปเยอะนะคะแต่ว่าโดยรายละเอียดก็จะมีเงื่อนไขในการเดินทางด้วยเหมือนกัน
มีผลหนึ่งกันยายนนะคะคุณผู้ชมแต่ยังไงก็ตามยังคงเคอร์ฟิลล์นะ
ครับยังคงห้ามออกจากเคหาสถานเวลาสามทุ่มถึงตีสี่อยู่เหมือนเดิมค่ะ
อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนไม่ใช่ว่าผ่อนคลายแล้วดิฉันก็จะคลาย
ทุกอย่างก็ไม่ใช่ยังคงต้องระมัดระวังเรื่องความสะอาดใส่หน้ากากอนามัย
กาดอย่าตกเหมือนเดิม ถูกต้องครับคุณชิสาครับ
มีหลายคนนะคะที่ก็ต้องได้รับการสนับสนุนจากก
การชำระรวมไปถึงชะลอการฟ้องร้องด้วยนะคะ
จากผลกระทบโควิดสิบเก้านี่แหละค่ะก็ทำให้มีปัญหาการผิดนัดชำระหนี้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์

สำหรับมาตรการเรื่องลดต้นลดดอก
ก็คือสำหรับผู้ที่ไม่เคยผิดนัดชำระเลย

ก็ลดอัตราดอกเบี้ยเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ต่อปีให้นะคะ
แล้วก็เพิ่มส่วนลดเงินต้นจาก สามเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์
นี้มีผลวันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพัน
ครับส่วนผู้ที่ไม่สามารถชำระหนี้ชั่วคราวก็คือผ่อนผันจากเดิม
จ่ายขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทลดลงเหลือเพียงสิบบาทต่อเดือนนะ
มีผลตั้งแต่สิงหาคมนี้จนถึงมิถุนายนหกห้าก็คือปีหน้านะครับ
ค่ะส่วนกลุ่มที่ผิดชำระหนี้ผิดนัดเนี่ยนะคะ
เบี้ยปรับให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการชำระหนี้ปิดบัญชี
แล้วก็เพิ่มส่วนลดเบี้ยปรับจาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เลยเพื่อให้เบี้ยเนี่ยลดลง
มีผลหนึ่งพฤษภาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมปีนี้ล่ะค่ะ
ส่วนลูกหนี้ที่มีสถานะปกติอยู่แล้วนะครับก็จะลดอัตราดอกเบี้ยปรับลดลงเนี่ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมีผล หนึ่ง พฤษภาคมนี้นะครับ

อีกมาตรการหนึ่งคือการชะลอการฟ้องร้องนะคะ
สำหรับลูกหนี้ที่ถูกฟ้องร้องให้ชะลอการฟ้องร้องคดีและบังคับคดีออกไป
มีผล ห้า กรกฎาคม หกสาม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ เว้นแต่ว่าคดีเนี่ยขาดอายุความ
อันนี้กรณีนี้รวมไปถึงชะลอการบังคับคดีและขายท่อตลาดทรัพย์สินถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ด้วย
ครับผมสำหรับลูกหนี้รายใหม่นะครับ
ก็ให้ยกเลิกการกำหนดให้มีผู้ค้ำประกันการชำระเงินคืนด้วย
แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการนะครับที่มาช่วยดูแลกันนะคุณชิสาในช่วงวิกฤตแบบนี้
เอางี้ละกันมันมีรายละเอียดเยอะอะฮะ
ใช่แล้วค่ะก็เป็นหนึ่งมาตรการดีช่วยกัน
เรื่องต่อไปคุณผู้ชมเราไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อย

คือมันดูไม่ออกเลยว่าใครเป็นใคร
แล้วมาทำอะไรทะเลาะกันเรื่องอะไรแบบนี้
จะมีใครเจ็บใครตายหรือเปล่า
เอาเป็นว่าช่วงหน้ากลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

อย่างนี้ผมย้ำก่อนแล้วกันว่ารายการเราเนี่ย
เป็นรายการสดนะบางคนยัง ไม่เชื่อว่าเราสด ใช่
ผมจะแยกเขี้ยวยิ้มให้ดูเหงือกว่ามันสดขนาดไหน

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมส่งไลน์มาคุยกับเราได้นะครับ

ใช่แล้วค่ะเอาล่ะค่ะหลายท่านก็ส่งมาได้อีกนะคะ

เพราะว่ามันแต่ละเรื่องนี้ถึงพริกถึงขิงจริง
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนี่ไม่มีใครอยากเป็นหรอกครับคุณชิสา
บางทีพอมันเป็นแล้วมันก็จะต้องลำบากอะค่ะ
สุดท้ายลำบากที่ว่าคือต้องลำบากกับแก๊งทวงหนี้
บางคนไม่ได้มาแบบดีนะมาแบบโหด
ทำร้ายเขาโดยไม่กลัวกฎหมายอย่างกรณีนี้
จะเกิดอะไรขึ้นไปดูเหตุการณ์กันค่ะ
วุ่นวายเลยดูไม่ออกเลยใครเป็นใครอะ
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยฝนตกด้วยก็ไม่กลัวเลยนะคะ

โหดจังจังหวัดภูเก็ตนำคลิปนี้มาโพสต์

คือแก๊งทวงหนี้เนี่ยนะคะยกพวกมาทวงหนี้กับแม่ค้าขายของถึงบ้าน
พูดจาหยาบคายลูกหนี้เองก็ทนไม่ไหวทนฟังคำด่าไม่ไหวอะ
ก็เลยมีการตะลุมบอลชกต่อยกันอย่างนี้แหละคุณชนะ
พอเริ่มเปิดศึกในเรื่องของการทำร้ายร่างกายกันก็อย่างที่เห็นเลยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพรุสมภารอำเภอถลังจังหวัดภูเก็ต
เมื่อวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมาก็ต้องฝากไปหน่อยแล้วกัน
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับให้จัดการเรื่องนี้ไม่ไหวจริง
ไม่งั้นถ้าเกิดว่าไม่มีการมาจัดการอะไรแบบเนี้ย ก็เดี๋ยวก็จะมีแบบนี้อีกอะ
ถูกนะคะแล้วยังไงต่อล่ะพอคลิปนี้โพสต์ออกไปแล้ว
ชาวเน็ตมาคอมเมนต์กันเยอะแยะก็สองแนวแหละ
บางคนก็เห็นใจเจ้าหนี้ว่าอุตส่าห์ให้ยืมเงินแต่ลูกหนี้อดไม่จ่ายบ้าง
ไม่ตรงเวลาบ้างอะไรบ้างบางคนก็เข้าใจทางลูกหนี้เหมือนกัน
ว่ามันก็ทวงได้แต่ว่าอย่าทวงรุนแรงไงมันก็มีกฎหมายเรื่องของการทวงหนี้อยู่
เพราะฉะนั้นนะคะทำตามหน้าที่ของตัวเองแล้วกัน
ไปยืมเงินเขาก็คืนให้ถูกเวลาถูกจำนวนตามที่ตกลงกัน
จริงส่วนคนที่เป็นเจ้าหนี้เองก็ทวงแต่แบบว่าพอดีตาม
คือพอมันเกิดความรุนแรงขึ้นแล้วเนี่ยมันไม่ได้จบแค่เรื่องของการทวงหนี้แล้ว
มันต้องไปในเรื่องของการทำร้ายร่างกายกันต่อด้วย

ดีที่สุดคือไม่เป็นหนี้และดีที่สุดคือไม่ต้องให้ใครเขายืมเรา
เราต้องช่วยตัวเองไปก่อนอย่างนั้นดีกว่านะ
คุณผู้ชมครับที่ตลาดแห่งนี้เขาบอกว่าวุ่นเลย
วุ่นตั้งแต่ตีสี่ยันแปดโมงเช้า
เรื่องของเรื่องมีอยู่คนคนหนึ่งเขาใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด
แต่ตัวเขาน่ะไม่ยอมกักตัวแล้วก็มาที่ตลาดแห่งนี้เหมือนเช่นประจำ
คนในตลาดเขาก็กลัวสิครับ
คือเขาก็เป็นกังวลกันแต่ผมก็เห็นใจทั้งสองฝั่งจริง
เล่าให้ฟังก่อนที่เห็นเนี่ยคือแม่ค้าวัย หกสิบเก้า ปี เป็นแม่ค้าขายพริกแกงและผักสดในตลาดสดเทศบาลลูกแก่หมู่ หก ตำบลลูกแก่อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี
คือมีการโต้เถียงกันแหละระหว่างพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแบบนี้ไม่มีใครยอมใครเพราะเขากลัวครับกลัวเรื่องของโควิดมันจะมาระบาดในตลาดแห่งนี้ คือมันมีความเป็นไปได้ไงเพราะว่า ก็ต้องเข้าใจแม่ค้าเขาอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เขาป่วยโควิด หลายๆคนก็บอกว่าไปตรวจสิไปตรวจจะได้แบบว่าสบายใจกันแใช่แล้วค่ะอ่า ละ กัน แต่
คุณป้าเขาก็บอกโอ๊ยฉันไม่เป็นอะไรแต่หลายคน ก็กังวลไงนะพอเป็นแบบนี้ทีมงานเฉพาะกิจ ตอบโต้โควิด สิบเก้า เดินทางมาถึงพร้อมกับสวมชุด เต็มยศมาเลยแบบนี้ เอาเชือกฟางมากั้นพื้นที่หน้าร้านของแม่ค้ารายนี้มันคือไม่ให้ ใครเดินผ่านน่ะ จากนั้นนะตำรวจสายตรวจสภ.อืม นี่ ครับ อืม ลูกแกรวมทั้งผู้นำท้องถิ่นมาเกลี้ยกล่อมใช้ คำว่าเกลี้ยกล่อมเลยนะ พูดคุยให้แม่ค้ารายนี้กลับบ้านไปกักตัวเถอะป้า แต่ป้าก็ไม่ยอมไปนะ ก็เลยเป็นการสร้างความวุ่นวายให้กับ อืม ครับ อืม เออ
ชาวบ้านที่ตลาดสดแห่งนี้รวมถึงประชาชนที่เขามาจับจ่ายซื้อของกันด้วยอะค่ะ อย่างที่ผมบอกครับคือมันวุ่นตั้งแต่ตอนตีสี่เพราะตลาดเขาจะเริ่มตั้งแต่โอ้ยเช้ามืดอะ ยาวๆไปจนถึงแปดโมงเช้า เพราะว่าแม่ค้าคนนี้กว่าจะยอมปั่นจักรยานกลับบ้านไปเองเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสักแปดโมงกว่า แต่ล่าสุดนะครับเทศบาลตำบลลูกแกเนี่ยเตรียมประกาศปิด ตลาดสดแห่งนี้เอาไว้ก่อน เใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะ พื่ออะไรเพื่อทำความสะอาด จะเริ่มต้นก็คือวันนี้ไปจนถึงวันที่สามสิบสิงหาคมนะครับเอางี้ละ
กัน ไม่ได้ว่าอะไรใครเป็นพิเศษอะไรยังไงหรอกเรื่องของเรื่องถ้าคุณไปรู้ว่าข้างบ้านเป็นหรืออะไรยังไงอะคุณให้ความรู้เขาแต่อย่าถึงขั้นไปขับไล่กัน นะแล้วก็เป็นไปได้ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องคือร่วมด้วยช่วยกันดีกว่า ค่ะหรือว่าคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
อยู่ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อก็ให้ความร่วมมือด้วยเพราะว่ามันก็อาจจะทำให้คนอื่นไม่สบายใจในการที่จะมาพูดคุยกับเรา
แล้วยิ่งไปอยู่ในที่ชุมชนแบบนี้นะเห็นใจทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังตัวเองกันให้มากด้วยแล้วกัน
ครับทีนี้อีกหนึ่งวิธีที่หลายคนบอกอ่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันก็ต้องรีบฉีดวัคซีนสิ
จะได้ป้องกันโควิดถูกไหมคุณคะ ไปโรงพยาบาลค่ะแต่ไปกันเยอะรอกันแน่นขนาดเลย
ทางโรงพยาบาลก็เลยมีการประกาศถือโทรโข่งบอกเลยคุณบอกถ้ามีการกดดันหรือเรียกร้องอะไรขึ้นมานี่นะ
ไม่ฉีดเอ้ากลายเป็นเรื่องดราม่าเลยค่ะ
จึงขอปรับกระบวนการฉีดวัคซีนใหม่ทั้งหมด และผมยืนยันว่า
เนี่ยเขามากันไกลๆอย่างเงี้ยเขาเสียเวลาครับ ถ้า ถ้า
ยังมีการกดดันหรือ

ยกเลิกการฉีดวัคซีนทั้งหมดในโรงพยาบาล
เพราะไม่มีประกาศจากโรงพยาบาลนะครับ
โอ้โหเรื่องแบบนี้จริงต้องฟังทั้งสองฝ่าย
บุคลากรทางการแพทย์เขาเหนื่อยอันนี้ผมรู้

ขณะที่ชาวบ้านเขาเองก็ตั้งใจจะมาแล้ว

จะรอรับการฉีดวัคซีนนะคะ
แต่ก็มีเป็นเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่ง

ว่าออกมาประกาศผ่านทรโขงเลยนะคะว่าเนี่ยถ้าทุกคนนะมายืนกดดันคุณหมอนะ
หรือมาทำอะไรให้รู้สึกว่าเป็นความลำบากความยุ่งยาก
ทางโรงพยาบาลเนี่ยจะขออนุญาตยกเลิกการฉีดวัคซีนเลยอะ
เนี่ยมายืนรอกันอยู่หน้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรีค่ะ
พอคลิปนี้เนี่ยนะฮะถูกโพสต์ไปเนี่ยทางฝั่งของคนประชาชนทั่วไปที่เขามาต่อคิวเนี่ย
เขาก็แสดงความเห็นว่าเอ้าก็จัดระเบียบดีสิว่าเขามากันเยอะ
ไม่ใช่มาข่มขู่ประชาชนแล้วก็ยัดเยียดความผิดให้เขา เออแต่ว่าเพื่อความชัดเจนนะคะ
ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปยังคุณหมอที่อยู่ในคลิปคือนายแพทย์นิคมมะลิทองค่ะ
เป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรีท่านรองผู้อำนวยการเนี่ยบอกว่า
เหตุการณ์ในคลิปที่เห็นเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ประชาชนเข้าใจผิดอืม
ก็เลยมาต่อแถวกันแบบนี้ ก็ใช่ไง เอาแบบนี้ก็มากันเพียบเลยสิ
ทีนี้คุณหมอบอกว่าจริงแล้วค่ะทางโรงพยาบาลเปิดฉีดวัคซีนให้เฉพาะประชาชนกลุ่มเสี่ยง
ใครบ้างล่ะผู้สูงอายุผู้ป่วยจากโรคเรื้อรัง
แล้วก็หญิงตั้งคันเป็นการเปิดให้ฉีดแบบการทดลองเท่านั้นก่อน
ยังไม่ใช่คนทั่วไป และในช่วงของการทดลองเนี่ยทางโรงพยาบาลนะครับ
เขาแจกบัตรคิวแค่สามร้อยคนเท่านั้นนะแต่ถ้าในภาพเนี่ยมากันเยอะขนาดนี้
ฉีดไว้ไม่หมดหรอกครับประชาชนที่เขามารอกันหลายคนเขาบอกว่า
ตามเนื้อข่าวเลยนะบอกมาเป็นพันอะไม่ไหวหรอกครับแบบนี้ ค่ะคุณ
แต่ว่าทางโรงพยาบาลเองก็ต้องขออภัยประชาชนด้วยที่ที่ทำให้รู้สึกไม่ดีและเข้าใจแบบนั้น
คือทางโรงพยาบาลเองก็ไม่ได้มีเจตนาจะไปข่มขู่แล้วค่ะ ครับ
แต่ที่ต้องพูดแบบนั้นก็เพื่ออยากจะให้เกิดความสงบเรียบร้อยอืม
ส่วนตอนนี้ชาวบ้านขาประชาชนชาวราชบุรีคะใจเย็นนะ
ทางโรงพยาบาลกำลังวางแผนอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้แนะนำนะ วางแผนเสร็จแล้วเนี่ยประชาสัมพันธ์ให้ดี สิ่งสำคัญที่สุดคือการประชาสัมพันธ์ให้ ประชาชนได้รับทราบ งั้นติดตามได้เลยทาง Facebook ของเขา อืม ค่ะ นี่ไง ใช่ค่ะเขาจะFacebook ของโรงพยาบาลราชบุรียังไง รอไปกดติด
อีกเรื่องหนึ่งก็เกี่ยวข้องกับการรักษาโควิดหรือว่าการกักตัวที่โรงพยาบาลสนาม
แต่มันเป็นเรื่องวุ่นวายแล้วเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นไงคุณชนะ
เกิดเรื่องเฉากรณีที่มีการทะเลาะวิวาสเล่นพนันเสพยาเสพติด
แล้วแววมาด้วยว่ามีกิจกรรมทางเพศแบบหมู่ด้วย

แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงไปดูเรื่องนี้ค่ะ
นอนด้วยนะ สามสามแปดสามสามเก้า อ๋อ แล้วก็เตียงริมสุดก็ตั้งวงไม่รู้อะไรตีสองถึงตีห้าตั้งแต่ตีสองถึงตี ตั้งวงเนี่ยเยอะไหมครับผมเตียงสุดท้าย
พฤติกรรมเนี่ยทำยังไงบ้าง
ก็คือบอกรายละเอียดนะคะ
ก็เป็นภาพวงจรปิดที่เจ้าหน้าที่เขาได้อธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เสียงของเจ้าหน้าที่บอกว่ามีเหตุแอบย่องเข้ามามีอะไรกันตรงไหนตรงไหน
ผู้หญิงกี่คนเข้าไปหาผู้ชายจุดไหน
พอเสร็จภารกิจแล้วก็เดินกลับออกมา
แล้วมีเสียงบรรยายบอกอีกนะว่า
ฝ่ายหญิงเนี่ยให้ฝ่ายชายกอดจูบชัดเจนกันเลยมีคลิปเห็นชัดเลย
คือเขาแบ่งซีกกันชัดเจนนะชายหญิง
แต่ที่คุมอยู่น่ะนั่นคือตัวของผู้หญิงนะ
แต่เขาเอาผ้าคุมหัวไว้แบบนั้นแล้วค่อยกลับไปฝากของตัวเอง
ก็คือฝากของฝ่ายฝ่ายหญิงนั่นไง
เนี่ยฮะพอเหตุมันเกิดแบบนี้เนี่ย
ทางตำรวจฝ่ายปกครองตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
และผู้ดูแลโรงพยาบาลสนามสมุทรปราการรวมใจ
คือเขาให้เป็นคือเขาใช้พื้นที่ตรงนี้
มันก็คืออาคารโกดังให้เป็นโรงพยาบาลสนาม
คือทั้งหมดทั้งมวลเขาร่วมประชุมกันเลยนะ
และเขาร่วมกันตรวจค้นเพื่อจัดระเบียบภายในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้
ถามว่าอยู่แถวไหนริมถนนคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ
ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ตรงนี้เนี่ยนะฮะเป็นจุดที่มีผู้ป่วยติดโรคโควิดทั้ง
ชายและหญิงมาพักรักษาตัวอยู่ประมาณสัก
พันคนเยอะมากเพราะฉะนั้นการจัดระเบียบเนี่ยก็ต้องเข้มงวดมาก
แล้วก็ต้องเข้าใจเจ้าหน้าที่ว่างานเขาจะเยอะมากนะ

ที่บอกนะว่านอกจากแอบไปมีเพศสัมพันธ์กันในลักษณะ

บรรยายเลยนะคะเจ้าหน้าที่ยังพบผู้ป่วยโควิดสิบเก้าบางกลุ่มที่
ทำร้ายร่างกายก็มีเล่นพนันก็เอาด้วยอะค่ะ

จริงครับขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นนะครับ
ก็พบว่าผู้ป่วยบางรายทั้งชายและหญิงเนี่ยเข้ามานั่งปะปนกันเฉยเลย
ทั้งที่เจ้าหน้าที่เขาได้คัดแยกแล้วให้อยู่คนละที่กันเพื่อความเรียบร้อย
และเจ้าหน้าที่พยาบาลเขาก็ได้คอยตักเตือนอยู่ตลอดเวลา
แต่ต้องบอกอย่างนี้บางรายนะบางรายดื้อไม่ยอมฟัง

จากการตรวจค้นเนี่ยที่ตรวจกันอยู่เนี่ยเจออะไรบ้าง
บุรีบุหรี่ไฟฟ้าพร้อมกับน้ำยาด้วยไอ้น้ำยาที่มันเติมในบุหรี่ไฟฟ้า
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาห้ามสูบบุหรี่ภายในโรงพยาบาลสนามนะ
ต้องเข้าใจกันเอาไว้ก่อน พยาบาลทั่วไปก็ไม่ให้สูบ
อันนี้ก็ต้องห้ามมันก็ไม่ได้มีผลดีไง
ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าผู้กักตัวที่นี่ส่วนหนึ่ง
มักแอบทำผิดกฎระเบียบบ่อยครั้งบ่อยจนเจ้าหน้าที่เอือมคุณชนะ
เจ้าที่พยาบาลเองเขาก็มีกำลังไม่เพียงพอ
ไหนจะต้องรักษาไหนจะต้องหาอะไรมาดูแล
จะต้องคอยเดินตรวจตราตลอดเวลาอีกนะคะ
กล้องวงจรปิดมีก็จริงอะแต่ว่ามันก็จับภาพได้แค่บางมุมเท่านั้น
อืมคือเป็นห่วงอะครับเนอะนะคะคือแค่สถานการณ์โควิดมันก็แย่มากพอ
บุคลากรทางการแพทย์เขาก็ทำงานกันหนักมากพออยู่แล้ว
แล้วยิ่งมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้โอ้โหมันยิ่งไปกันใหญ่
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับบอกแบบนี้แล้วกันอะไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
ไม่ก็ชิดขวาไปเลยไปเจอกับผู้ต้องหากลุ่มนี้
นี่ดูภาพเหตุการณ์ไปเรื่อยนี่นี่ไม่ได้ใช้มนต์นะแต่เขาใช้อะไร

ใช้มือแล้วก็ใช้ลวดครับคุณชิสาเขาใช้ลวดสะดอกกุญแจประตูห้องขัง
ที่เห็นนะครับมีผู้ต้องหาในนี้อยู่สองคนก็คือนายนารินรณชิตหรือแย้อายุสามสิบห้าปี
และนายวิชิตหินขาวหรือว่ากลิ้งอายุสามสิบห้าปี ถูกจับกุมในคดีร่วมกันลักทรัพย์รถจักรยานยนต์
หรือว่ารับของโจรแล้วถูกนำไปขังเอาไว้ในห้องขังของสพมะขามจังหวัดจันทบุรีครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมโดยที่คนนึงเนี่ยพยายามใช้ลวดสะดอกกุญแจประตูห้องขังก่อน
แล้วก็นั่งนั่งทำอยู่ตรงนั้นสักพักนะคะพอสามารถคลายล็อกแม่กุญแจออกได้แล้วก็ยังไม่เอาแม่กุญแจออกจากประตูห้องขัง
ทำเนียน ทำเป็นเนียน อะแล้วเขาก็ลุกลุกนั่งนั่งนิ่งอยู่อย่างนั้นสักพักไปสะกิดเพื่อนให้เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยน
เพี้ยนเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ย นายจัดการแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนายไปอีกฝั่งหนึ่งเว้ยไปดูไปดูเดี๋ยวเราจะยื่นมือไปดึงดึงไอ้ที่ล็อกไว้ดึงขึ้นแบบนี้เดี๋ยวเรา จะเปิดประตูแล้วนะ เออ เออ อะค่ะ
เนี่ยฮะทำงานกันเป็นทีมคนนึงดูอีกคนนึงทำเนียนล้วงไว้ยื่นมือไปแบบเนี้ย โอ้โหแล้วค่อยๆเปิดประตู ค่อยๆค่อย
แล้วก็พากันนะครับเก็บของหลบหนีไปเลย โอ้โหแต่หารู้ไหมนะวงจรปิดเห็นชัดเจนเลยค่ะ
ทีนี้วันนี้ช่วงตีสี่นะคะตำรวจเดินมาตรวจดูห้องขังตำรวจบอกงงค่ะ เห็นประตูเปิดอยู่แต่
เห็นประตูแบบมันเปิดอยู่นะเออแต่ว่าไม่เห็นผู้ต้องหา แล้วดูสิคืนแม่กุญแจไว้ที่เดิมด้วย
พยายามทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะพอไปเปิดกล้องวงจรปิดดูตำรวจถึงได้เห็นขั้นตอนการหลบหนีนี่แหละค่ะ
อืมตอนนี้เร่งติดตามตัวจับกลุ่มได้แล้วคนหนึ่งนะคือนายวิชิตหินขาว อะที่น่าเป็นห่วงคืออีกคนนึงครับ
เขามีรายงานว่าไปก่อเหตุนะในพื้นที่มะขามเนี่ยแหละครับ ขโมยรถจักรยานยนต์ก็คือรถมอเตอร์ไซค์เวฟสีขาวหมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ชชิงห้าเจ็ดเจ็ดสองจันทบุรี
เขาคาดว่าจะขับหลบหนีไปในพื้นที่ในจังหวัดระยองโอ้ฟังแบบนี้แล้วน่ากลัว
ทั้งสองนี้มีประวัติการก่อเหตุหลายพื้นที่ด้วยเป็นผู้ต้องหาเป็นบุคคลอันตรายเอาใครพบเห็นเบาะแสแจ้งคุณตำรวจเขาหน่อยนะคะ ครับ
คุณผู้ชมเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนราวเปลี่ยนอารมณ์มาดูเรื่องราวในครอบครัว

เรื่องของรูปภาพที่คุณลูกเขาวาดลงไปเนี่ยมันก็สวยงามดี

เขาก็ต้องดูสิคุณพ่อก็ดูคุณแม่ก็ดู

วาดอะไรอยู่เนี่ยลูก หนูกำลังวาดรูปพ่อแม่อยู่

แล้วเนี่ย แล้วเนี่ย แม่ หนู
เอ้าทำไมมันมีสี่คนแล้วเนี่ยใครเนี่ย เมียใหม่พ่อไงเมียใหม่พ่อไง เมียใหม่พ่อไง
อุ้ยความหักมันก็จะมี๒คนเท่านั้น
เธอกับเขาจะรักกันฉันยอมบ่ได้
แม่ต้องร้องแบบนี้เลย ดู
เดี๋ยวคุณดูแม่นะ ตอนแม่ สะดุ้งเฮือกขึ้นมาเนี่ยนะ เอ้าทำไมมึงมีสี่ คนละ ไอ้ไข่

โอ้โหตาขวางเลย คุณเคยเห็นคนตาขวางไหม โอ้โห

คุณดูภาพนี่ตาขวางเป็นอย่างนี้

ยิ้มแบบยิ้มยังไงยิ้มเจือดเหรอคะ
ลูกเอ้ยหางานให้พ่อแล้วลูก

แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้นะลูกนะ ไม่ได้

อาจจะหมายถึงเพื่อนคุณแม่หรือเปล่า
หรือว่าเป็นน้าเป็นอาญาติพี่น้องเปล่า
แม่ใหม่ไม่มีลูกเอ้ย
ไม่มีไม่มีอยู่ในรูปนี้หรอก
เอานับดีนับสมาชิกให้ครบคนแล้วกันนะลูกนะ

เอ้าคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะ
ก็เป็นเรื่องระทึกนะทำใจให้ดีไว้แล้วกันคุณผู้ชม
อาจจะคนอารมณ์กับเมื่อสักครู่
คือเกิดเหตุการณ์พ่อคลุ้มคลั่งค่ะ
จุดไฟเผารถกระบะ
แล้วก็เอามีดมาจ่อคอตัวเอง
อีกมือนึงจูงลูกชายห้าขวบด้วยคุณผู้ชม
โอ้โหเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงต่อไปไปดูกันค่ะ
โอ้โหน่าตกใจนะเห็นแบบนี้คุณผู้ชม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสายเดชอุดมบุญธริก
หน้าปั๊มน้ำมันปตทสหกรณ์การเกษตรเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ครับ
จากที่ตำรวจได้รับแจ้งค่ะว่ามีรถกระบะต้องสงสัยว่าภายในมีเด็กเล็กอยู่ในรถ
แล้วรถคันนี้ก็จอดอยู่หน้าโรงน้ำแข็งริมทางหลวงหมายเลขสองสี่
แต่ว่าไม่มีใครยอมลงมาจากรถครับอยู่อย่างนั้นเป็นเวลานานนะคะ
ตำรวจก็เข้าไปสอบถามไง
แล้วคนขับรถกระบะก็ขับรถหนีเฉยเลยคุณชิสา
คือเนี่ยนะคะตามลูกศรเนี่ยเลย
ช่วงที่เอามีดใช่ไหม จ่อจ่อตัวเอง ใช่
มันเป็นภาพที่น่าตกใจมากค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเจรจาอยู่เกือบชั่วโมงนะคะ
นี่เอาอีกแล้ว โอ้โหภาพนี้น่ากลัวจริง
ค่ะคือพาเดินไปเดินมาสุดท้ายยังไงคะกลับไปจุดไฟเผารถตัวเอง
แล้วก็พูดจาเอะอะโวยวายเรียกว่าจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยค่ะ
สุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ ตำรวจครับอาศัยจังหวะเผลอครับ
เข้าชาร์จเลยเข้าชาร์จแล้วก็แย่งตัวเด็กออกมาได้อย่างปลอดภัย
ขณะที่คนขับรถกระบะซึ่งเป็นพ่อของเด็ก ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะ
ถูกส่งตัวไปรักษาตัวก่อนที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม
พร้อมกับตรวจหาสารเสพติดในร่างกายก่อนเลย ค่ะ

ไหม้ทั้งคันได้รับความเสียหายสิครับแบบนี้
ตำรวจเองก็จะต้องไปสอบถามญาตินะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยทราบว่าผู้ชายคนก่อเหตุเนี่ยเขามีประวัติ
รับการรักษาอาการทางจิตเวท
แต่พักหลังมาเนี่ยไม่ค่อยได้กินยาค่ะ
ก็เลยอาจจะทำให้เครียดหรือว่าเกิดอาการคลุ้มคลั่งเกิดขึ้น
นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะที่เราเล่าให้ฟังบ่อย
ใครที่มีปัญหาเรื่องของอาการทางจิตเนี่ยนะ
ต้องได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องจริง
ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณจะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
เฝ้าดูแลกันให้ดีนะคะครับ
ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับก็ระทึกเหมือนกัน
เพราะหนุ่มคนนึงครับประสบอุบัติเหตุ
กู้ภัยเขาก็ไปช่วยแต่สุดท้ายนะครับ
เหมือนกับว่าคุ้มคลั่งคุมตัวเองไม่อยู่
อาการเป็นยังไงไปลองดูฮะ
อยากกลับบ้านคือ ตอนแรกจะได้กลับดีอยู่แล้ว ถ้าพี่ไม่คุ้มข้างซะก่อน นะ
เรื่องของเรื่องเป็นแบบนี้อยู่ก็มีอาการแบบนี้ฮึดฮัดขัดขืน
เจ้าหน้าที่ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องจับตัวมัดรัดให้แน่น
กับเปรย์สนามแบบนี้ก่อนที่จะนำตัวเนี่ยส่งโรงพักแล้วดูสิ
เตรียมจะส่งให้ตำรวจยังยังมีอาการอย่างนี้เลยอะ
นั่นน่ะสิฮะหนุ่มคนนี้คือใครชื่อว่านายยาสอลีฟูอายุสามสิบสามปี
เป็นชาวไทยใหญ่สภาพร่างกายก็มีแผลถลอกปอกเปลือกบริเวณใบหน้าและลำตัว
ทำไมอะถามว่าทำไมถึงมีก็กระโดดลงมาจากรถตู้ของเจ้าหน้าที่กู้ภัยไง
อืมเขากำลังพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพุทธโสธรอืม
หลังจากที่ผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ตากฝนแล้วก็ไปเจออุบัติเหตุ
กู้ภัยเขาก็ไปช่วยไงปรารถนาดีก็ทำหน้าที่กู้ภัย
แต่ตัวเองกระโดดหนีลงมานะคะกระโดดมาตรงไหนตรงจุดเกิดเหตุบริเวณริมถนนสุวินทวงศ์
ใกล้กับบริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัดสาขาสาขาฉะเชิงเซาหมู่เจ็ด
ตำบลวังตะเคียนอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้าค่ะ
คนเจ็บเกิดคลั่ง ชกต่อยกับเจ้าหน้าที่ในรถ
แล้วก็เอาปากกาแทงหัวเจ้าที่แล้วก็เปิดประตูโดดหนีลงมา
กระโดดลงตรงนี้แหละครับ บนถนนเนี่ยครับรถตอนขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่
ใช่เพราะมีการชุดละมุนกันอยู่ข้างหลัง แล้วหลังหลังจากนั้นพอ
เขาบอกไหมว่าทำไมเขาถึงทำร้ายเจ้าหน้าที่เรา ไม่บอกครับเขาอยู่ในอาการเมาคลั่ง
อะไปดูคนเจ็บหน่อยนะครับนายเจนรงค์อังคณาวิสันนะครับ
เป็นอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเศร้าคนนี้แหละที่ได้รับบาดเจ็บ
คุณดูดิเห็นเลือดไหมนะโอ้โห คือเขาว่าตอนที่รับตัวนายซอ
ขึ้นรถมาเนี่ยนายซอก็ยังนอนอยู่ตรงเปรย์อาการปกตินะ
วายขึ้นมาพยายามลุกขึ้นจากเปรย์เออจะกลับบ้านจะกลับบ้าน
อะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็เปิดหน้าท้ายรถ ตัวเขาเองพยายามห้ามแล้ว
แต่ถูกนายซอนชกเข้าไปแล้วแถมแย่งปากกาที่พกมาตรงกระเป๋า
แทงที่ศีรษะจนได้รับบาดเจ็บแบบนี้ครับ นี้เลยแสดงว่าแรงมากเลยนะคะ
ตำรวจบอกว่าจะรอให้นายยาสอหายจากอาการคลุ้มคลั่งก่อน นี่ยายซออยู่นี่
นอนอยู่เนี่ยค่ะแล้วพอเสร็จแล้วนะแล้วสุดท้ายไปไม่ได้ไปโรงพยาบาลแล้วมั้งเนี่ย
อาการรุนแรงจริงแล้วตอนนี้ก็พยายามติดต่อนายจ้าง
หรือว่าญาติของนายยาสอนนะคะให้มาให้ปากคำหน่อยมาให้ข้อมูลหน่อยละกันโอ้โห
คนเราเนอะ โอ้เนี่ยฮะจากจะได้ไปโรงพยาบาลไปรักษาตัวดีดี ค่ะ
ไปสอนอแทน เออแล้วตัวเองก็เจ็บอยู่อย่างนั้นน่ะนะคะ
คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งมาดูหน่อยเป็นเรื่องของความเชื่ออีกแล้วคุณชนะ
คือมีลูกคนนึงนี่นะคะมีลูกของผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขามีอาการเหมือนกับว่า
วกเป็นเลือดนะคะแล้วก็พอเสียชีวิตไปไปดูเครื่องในอวัยวะภายในเนี่ย
หายไปหมดแล้วอะ ค่ะเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ คือญาติพี่น้องเขาบอกแบบนั้นนะ
ลูกเขาเนี่ยนะคะถูกปอบกินหรือเปล่าไปดูเหตุการณ์นี้กัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปถึงบ้านหมอจังหวัดสระบุรีพี่ติคนดีคนเดิมของเรานี่แหละ นี่
ไปพูดคุยกับนายกระด้งเป็นชื่อสมมุตินะคะครับเขาบอกว่าลูกสาวของตัวเองเนี่ย
เคยผ่าตัดสมองจากเหตุรถมอเตอร์ไซค์คว่ำจนเลือดข้างในสมองอืม
จากนั้นลูกสาวก็มีอาการป่วยเรื่อยมาจนกระทั่งวันที่สิบเก้าสิงหาคมนี้เองค่ะ
ลูกสาวของนายกระด้งบอกว่าอุ้ยรู้สึกปวดลำไส้
เหมือนมีใครมาบีบปวดจนเหมือนกินข้าวไม่ได้อะค่ะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคม ตัวคุณพ่อยังเล่าเพิ่มเติมนะครับ
ในช่วงที่ลูกสาวอยู่บนเตียงลูกสาวทำท่าทาง
เอามือสองข้างขึ้นมาแล้วก็ขยุ่มขยุ่มอารมณ์นึกนึกนึกภาพดู
เหมือนปอบหยิบอะ แลบลิ้นตาเหลือกแล้วก็พูดพูดออก
ยายคำเป็นใครอะ ยายคำเนี่ยเป็นย่าของคนตายและเป็นแม่ของนายกระด้ง
คือบอกอีกนะว่าข้าเนี่ยคือยายคำ
เป็นปอบผีฟ้ามาจากเชียงใหม่
แล้วก็เหมือนคมขู่บอกว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ
ไม่งั้นจะฆ่าให้หมดเลย
จากนั้นนะคุณผู้ชมนะ ก็ดูอาการไปจนกระทั่งว่าเออดูเหมือนลูกสาวอาการดีขึ้น
หมอเองก็ให้ลูกสาวเนี่ยนะกลับมารักษาตัวต่อที่บ้าน
แต่ก็ยังกินข้าวไม่ได้อยู่ดีแล้วก็ปวดท้องอ้วกจนเป็นเลือดอีก
ก็เสียชีวิต ก็แสดงความเสียใจด้วยนะแต่อย่างนี้คุณหมอ ก็เอ็กซเรย์นะ
เพื่อจะหาเรื่องของสาเหตุการตายอะเนาะแล้วตัวคุณพ่อของผู้เสียชีวิต
เขาบอกว่าหมอเนี่ยเอ็กซาเรย์แล้วไม่พบตับไม่พบไตไส้พุงของลูกสาว
เขาพูดแบบนั้นนะ ซึ่งตัวเขาเองตัวคุณพ่อเชื่อเลยว่าต้องเป็นผีปอบ
มากินตับไตไส้พุงของลูกสาวอันนี้นายกระด้งพูดก็คือ คุณพ่อของผู้เสียชีวิต
เขาเป็นคนพูดเอง แล้วเขายังเชื่อนะว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ปกติแล้ว ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเขาเชื่อว่าเป็นผีปอบที่มาจากแม่ของตัวเขาเอง เอ้ย
เหตุผลเพราะว่าแม่ของตัวเขาน่ะเคยบอกกับลูกสาวก็คือตัวหลาน
คนที่เสียชีวิตว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์บ่อยระวังนะคว่ำจะไส้ไหล
เอาพูดอะไรแบบนั้นอะเออ แล้วลูกก็รถล้มจริงอะ
นะคะไปฟังเสียงกันเลยดีกว่าค่ะ
คือว่าเขาทำไม้ทำมือหยิบอย่างนี้อย่างปอบ ครับ แล้วก็ตอนมานอนอยู่
อยู่บ้านอยู่บ้านตอนอยู่โรงพยาบาลบ้านหมอ
เขาเอ่ยปากออกมาผมผมถามลูกผมว่า ครับ
มึงเป็นใครมาจากไหนครับ ทีนี้ ลูกผมเขาตอบว่า
กูเป็นยายคำ คือปอบผีฟ้า
มาจากเชียงใหม่ครับคือว่าเขาอยากฆ่าทุกคนว่า
มึงอย่าไปพูดกับใครนะ ว่ากูเป็นปอบผีฟ้า
ถ้ามึงไปพูดกับใคร กูจะกินพวกมึงให้หมด

ถูกคุณย่าขู่ไว้แบบนี้ เอางี้ ทางทีมงานของเรานี่
คุณตินักข่าวสัมภเวษีติดต่อไปเลย
ไปเจอกับหมอปลามือปราบสัมภเวษี
ดีโอคอลกันอย่างนี้เลยนะคะทีนี้พี่กระด้งเนี่ยนะก็คุยกับหมอปลาหมอปลาก็ถามว่าเคยเห็นผีปอบหรือเปล่า
นายกระด้งก็บอกว่าเคยเห็นแต่เงาแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
แล้วก็ได้ยินชาวบ้านเล่ามาประกอบกับอาการของลูกสาวที่เป็นที่คือเหมือนกับขยุ่มมือ
แลบลิ้นปลิ้นตาเหมือนในหนังในละครที่เราดูอะ นะคะ ไปฟังเลยค่ะ อ้าวแล้วหมอปลาว่าไง แล้วพ่อเคยเห็นปอบไหมอะ ผมเห็นแต่แบบว่ามันเห็นแต่ข้างหลังไม่เห็นเต็มหน้าครับ มันเป็นปอบหรือเปล่าใครบอกว่าเป็นปอบเหรอพ่อ คน ข้างบ้านเขาก็พูดกันเนี่ย ไม่และไอ้คนพูดอะเขาเห็นจัดจัด

แม่ ครับ ครับ เนี่ยพ่อ พ่อ พ่อต้องตั้งสติก่อนสิบางคนที่บอกว่าเจอผีปอบแต่พอถามแล้วเจอปอบไปยังไงก็ตอบกันไม่ได้
เอางี้เราไปคุยกันเลยกับคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบ
ก็คือนางบุญธรรมอายุหกสิบห้าปีแม่ของนายกระด้งนั่นแหละ
นี่คุณยายคนนี้นะคะ เออคุณยายคนนี้เขามีอาชีพหาของไปขายในตลาดในอำเภอบ้านหมอ
โดยจะขายสินค้าพวกปลาส้มผักต่างอะไรอย่างเงี้ยนางบุญธรรม
เล่าว่าตัวเองเนี่ยไม่รู้หรอกว่าทำไมถึงถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบทั้งที่ไม่เคยมีอาการอะไรแบบนั้นเลย
เออส่วนกรณีที่ลูกชายเคยบอกว่าตัวคุณยายเนี่ยบอกกับหลานสาวว่าขี่มอเตอร์ไซค์ให้ระวัง

ยายยืนยันว่าไม่เคยพูดอืม
เตือนแต่หลานสาวอย่างเดียวเพราะกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ

ส่วนเรื่องที่ชาวบ้านบอกว่าตัวคุณยายเองเข้านอนแต่หัวค่ำ
ก็เพราะว่ายายอยู่คนเดียวอะเออ

เออก็ถึงเวลาก็ต้องนอนแล้วอะ
ผู้สูงอายุเขาอยู่ต่างจังหวัดเขานอนไวกัน

อีกอย่างหนึ่งคือทำงานมาทั้งวันหอบขาย

ทำไมเขาถึงมา บอกว่าแม่เป็นปอบอะนะ อื
แต่เขาจะพูดกันมันไม่จริง
แม่ก็ไม่ถือเขาหรอกปล่อยเขา เป็นไงบ้างแม่พอมาถูกกล่าวหาแบบนี้ ก็ นิดหน่อยลูก

อายุหกสิบแปดปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่
เปิดเผยว่าตัวเองเชื่อว่านางบุญธรรม
น่าจะเป็นปอบนะถึงแม้จะไม่เคยเห็น

เขามันไม่ลืมมานานแล้วพวกเจ้า
เข้าทรงมั่งอะไรมั่งเขาบอกอย่าคนที่เป็นปอบอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เชื่อเพราะมันเรื่องจริงเขาอะ

เคยเลยบ้านเขาอยู่ติดกันไม่

ไม่เอากลัวกลัวเขาตามมากินเรา

บางทีก็พูดต่อกันก็เชื่อต่อกัน
อันนี้ก็เป็นแง่มุมหนึ่งจากคุณพี่คนที่เขาอยู่ใกล้กับชิดกับคุณยาย
ทีนี้เราอยากรู้ค่ะคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของการเสียชีวิตของน้องคนนี้
ทีมข่าวเลยติดต่อไปที่โรงพยาบาลพระพุทธบาท
สอบถามซิว่าเอ๊ะตับไตไส้พุงของน้องเนี่ยยังอยู่ไหม
ถูกผีปอบกินไปตามที่นายกระด้งอ้างจริงหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบอกแบบนี้ว่า
ตัวคุณหมอบอกกับนายกระด้งผู้เป็นพ่อนั่นน่ะ
บอกไปว่าผลเอ็กซาเรย์ไม่พบอะไรที่ผิดปกติในร่างกาย
แล้วก็พูดต่อว่าการเอ็กซเรย์นั้นไม่สามารถดูตับไตไส้พุงได้
หากอยากรู้ว่าตับไตไส้พุงยังอยู่ดีไม่ดี

ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมนายกระด้งถึงคิดแบบนั้นว่า
ตับไตไส้พุงหายไปคืออาจจะฟังไม่ได้สับหรือเปล่า
เลยจับไปคิดอะไรในลักษณะแบบนั้น
หรือเห็นอาการของลูกที่เหมือนทำท่าเหมือนกับปอบที่ตัวเองเคยได้ยินมาหรือเปล่า

แต่ถ้าเกิดไปทำให้ใครเขาเดือดร้อนอันนี้เราต้องสืบหาความจริงกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะจากความเชื่อมาดูอีกหนึ่งเรื่องความจริง

ช่วงนี้กระแสข่าวหลายเรื่องแรงมาก
แต่เรื่องลุงพลเป็นตำนานเหมือนกัน
นะคะตอนนี้ลุงพลเองก็ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มนะคะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ

ผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่

สถานีตำรวจภูทรมุกดาหารนะคะ
ดูสีหน้าของลุงพลก็ปกติ
ไม่ได้มีท่าทีเคร่งเครียดอะไร
เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้สอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ใช้เวลาในการพูดคุยกันประมาณสามสิบนาทีลุงพลก็กลับออกไป
ส่วนข้อกล่าวหาที่เพิ่มเติมในวันนี้นั้นก็เป็นข้อหาที่สี่ค่ะ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาข้อหานี้รุนแรงมากนะ

ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อเดือนมิถุนายนครับ
ลุงพลเนี่ยถูกออกหมายจับสามข้อหานะ

ก็มีข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามันดา
ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย
ทำให้การชนะสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปครับ
แล้วก็ทั้งสามข้อหานี้โทษสูงสุดก็คือจำคุกสิบห้าปีเลยนะครับ ค่ะ
สารก็อนุญาตให้ประกันตัวเพราะเห็นว่านายชัยพลไม่มีพฤติการหลบหนีนะคะ
แต่ว่าทางด้านนายชาญหลาโพหรือว่าตาชาญก็พูดถึงความผิดฐานเจตนาฆ่า บอกว่าเอ๊ะ
ไม่น่าจะเป็นไปได้นะเพราะว่าช่วงเช้าในวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
ตาชาญลุงพลและป้าแตนอยู่ด้วยกันที่ไร่นา
ก็เลยคิดว่าไม่น่าเป็นไปได้ที่ลุงพลจะเป็นคนก่อเหตุหรือว่าเจตนาก่อเหตุครับ
ฟังเสียงตาชาญกันเลยแล้วกันค่ะ เขาตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
จะเอาเวลาไหนไปฆ่าจะเอาเวลาไหนไปกระทำ
ตอนเช้ายังอยู่กับตาอยู่เลยเช้าวันที่น้องหายน่ะ
แปดโมงเก้าโมงอยู่ที่ไร่เลยเออ ซึ่งตรงนี้ตาชานี้พร้อมเป็นพยานให้แน่นอนแล้ว
ใช่ขอเป็นพยานเลยแต่ความจริงมันก็อยู่ที่ความจริงนี่แหละ
ซึ่งตาชาญก็เชื่อตรงนี้แน่นอนเลยร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์เชื่ออยู่แล้ว
ลูกทั้งหมดเลยไม่เชื่อแน่นอนว่าไม่มีใครฆ่าไม่มีใครทำทั้งลูกเขยลูกสาวแหละ
อะความคืบหน้าเรื่องของคดีนี้เดี๋ยวไทยรัฐทีวีจะตามให้นะครับ
เป็นประเด็นข่าวที่หลายคนสนใจนะคะแต่เรื่องต่อไปนี้เราไปดูกันหน่อยดีกว่านะคะคุณผู้ชมว่า
เด็กคนนี้เนี่ยเขากลัวอะไร
ดูท่าทางอะเบะมาแล้วเบะมาแล้ว โอ้ยกลัวกลัวกลัว
หนูเป็นอะไรลูก เออเอาอยากรู้เลยอยากรู้เลยเอางี้ละกันนะคุณผู้ชมนะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
ตอนสมัยเราเด็กเนี่ยผมว่าเรากลัวอะไรมากมายหลายอย่างนะ
ไม้เรียวก็กลัว กลัวคุณครูกลัว ตำรวจกลัวไปหมดเลยค่ะ เออเออ
นั่นน่ะสิไปดูกันหน่อยนะครับว่าเด็กคนนี้เขากลัวอะไรฮะ
เร็วไปเก็บไปให้หมดเก็บไปให้หมดเร็วเร็ว เร็ว ทิ้งขวดเข้าไปด้วยเนี่ย นี่อีกนี่อีกนี่อีกเก็บใส่ถังขยะ ถ้าเป็นราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จะเป็นเตาแก๊สหน้าสเตนเลส ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จะเป็นเตาแก๊สหน้าสเตนเลสแต่ตอนนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็นกระจกนิรภัยนะจ๊ะ ทิ้งอยู่นะให้มันดูด

โอ้โหลูก

เฮ้ยมันเสียงดังคุณชนะคุณไม่กลัวเหรอเด็กไง
ไปด้วยหนูแย่งขนมแมวค่ะแสบจริง

จากข่าวที่เราเล่าไปสองผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์เนี่ย
ที่เขาหลบหนีจากคุกของสพมะขาม
จังหวัดจันทบุรีตอนนี้ตามจับกลุ่มตัวอีกหนึ่งคนได้แล้ว
ก็ตามจับครบทั้งสองคนแล้วนะครับ
เรียบร้อยติดตามรายละเอียดข่าวสารต่างในข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดี ค่ะ สวัสดี ครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป